มาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยโอ้โหเข้มข้นขึ้นมาแบบ
เหมือนที่คุณบอกนะเหมือนเปิดเทอม เหมือนเปิดเทอมจริง
มาเจอทั้งมีคนเก่าคนใหม่หน้าเก่าหน้าใหม่มาเต็มไปหมดเลย
คือจะบอกว่ายิ้มออกหลังจากที่แบบว่าอยู่เหงากันมา
รับรองจัดตั้งพักไปพักสีสันก็มาเหมือนกัน
โอ้มีเดี๋ยววันนี้มีให้ได้ติดตามกันด้วย มาดูกันหน่อยคุณผู้ชมบรรยากาศเป็นอย่างไรพาไปดูบรรยากาศเมื่อวานนะครับบรรยากาศเมื่อวานนะฮะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าคึกคักทีเดียวนะฮะมีพรรคการเมืองมาร่วม ห้าสิบเก้า พรรคนะฮะส่วนกลุ่มการเมืองไปร่วม แปดสิบสี่ กลุ่ม เช่นพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยพรรคชาติพัฒนา
พักชาติไทยพัฒนาพักพลังประชามรัฐพักรวมพลังประชาชาติไทยก็
ได้รับการรับรองเรียบร้อยนะครับ
ที่การกรกตก็พูดถึงเรื่องของการหาเสียง
ในการที่เข้าไปหาเสียงผ่านทางโซเชียลต่างบอกว่า
พักการเมืองมีเสรีภาพในการหาเสียง
แต่ว่าต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการที่กำหนดอย่างถูกต้อง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการร่างระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการหาเสียงผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์
ซึ่งเบื้องต้นสามารถหาเสียงผ่านทางโซเชียลได้

แต่ข้อความในการหาเสียงต้องไม่ขัดต่อข้อของกฎหมาย
แล้วก็ให้กรกตสามารถควบคุมดูแลได้
โดยภาคการเมืองจะต้องแจ้งไปยังกกตให้รับทราบถึงรูปแบบในการหาเสียงผ่านโซเชียลของคุณ

เพื่อกรกตจะได้เก็บข้อมูลไว้เป็นหลักฐาน
หากมีการร้องเรียนเข้ามาก็จะมีการสอบสวนหาต้นต่อในการกระทำผิดได้นั่นเอง

เนี่ยครับมันเป็นการใส่ร้ายท่านได้
ซึ่งพรรคการเมืองที่ไปร่วมรับฟังคำชี้แจงก็หลายพรรคเหมือนกัน ใช่เมื่อวานนี้เนี่ยรวม
ทั้งพักการเมืองกลุ่มการเมืองรวมแล้ว สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คน

ส่งความเห็นให้กับเรียกร้องให้กรกตส่งความเห็นให้กับคอสช.
จะได้ทำกิจกรรมหาเสียงกันอย่างอิสระมากขึ้นนั่นเอง

นะครับหรือคำสั่ง ห้าสิบเจ็ด ก่อนหน้านั้นก็ดี หรือคำสั่งล่าสุด สิบสามทับสองห้าหกหนึ่ง ก็ดี
ไม่ได้เอื้ออำนวยต่อพรรคการเมืองทั้งพรรคเก่าพรรคใหม่และตัวท่านที่เป็นฝ่ายปฏิบัติการเลย
การอภิปรายของท่านเมื่อสักครู่ ผมเห็นใจท่านจริง ท่านไม่สามารถให้คำตอบยืนยันกับพวกเราในที่นี้ได้ว่า
เราจะหาสมาชิกพรรคได้ด้วยวิธีอะไรอย่างไร พูดกันตรงไปตรงมานะครับ คือคำตอบที่เมื่อกี้พูดกันเนี่ยคือ
ให้แต่ละพรรคลุ้นเอาแล้วไปตายเอาดาบหน้า ทุกท่านในที่นี้ พร้อมที่จะลงเลือกตั้ง พร้อมที่จัดการเลือกตั้ง
พร้อมที่จะใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งกันหมดแล้ว สุดท้ายแล้วความไม่พร้อมเนี่ยมันคือใครกันแน่
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เนี่ยแต่ละคนที่เข้าไปร่วมฟังเนี่ยนะคะ
ก็มาแบบใส่สูทผูกไทแต่นี่แต่นี่ที่เห็นเนี่ยเป็นสีสันเป็นไฮไลท์เมื่อวาน

ไม่ค่ะแต่เนี่ยตั้งใจมาแบบนี้จริงอันนี้คือพักเรียน
ของนายสมบัติบุญงามอนงผู้ก่อตั้งพักนี่แหละ
แล้วก็สร้างสีสันเพราะว่าเขาใส่เป็นชุดเหมือนกับนักดับเพลิง
ช่างแบบนี้ค่ะกู้ภัยสีส้มเลยสวมแว่นกันแดดใส่หมวกโจรสลัด
แล้วบอกว่าเนี่ยคือชุดรื้อซ่อมประเทศ มีคอน่ เซปต์นะคุณ ใช
แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กรกตเขาเชิญออกจากที่ประชุม
เพราะบอกว่าเนี่ยแต่งกายไม่สุภาพก็คุยกันอยู่สักประมาณสิบนาที
แต่เมื่อวานนายสมบัติเขาก็บอกนะเรื่องของชื่อพัก
เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยชื่อพรรคเกรียนถูกไหมแต่กกตบอกว่ามันทำให้ อา เกรียน
ชื่อพักมันทำให้เสื่อมต่อศิลธรรมอันดีงาม
แล้วก็เลยตัดรอเรือไปเป็นพักเกียรเฉย

แล้วบอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวไม่งั้นอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นชื่อพลังประชาลาก
ลอลิง ไม่รู้ว่าจะล้อกับพลังประชารัฐหรืออะไรยังไง
เดี๋ยวฟังเสียงผู้ก่อตั้งพรรคเกียรหน่อยนะคะในสมสมบัติค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องน่าเสียใจมากนะผมไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
แล้วก็วันหลังเดี๋ยวผมไปกรกตเลยนะครับ
หลังผมจะไปจัดกิจกรรมที่กรกตไปพบกรกตกัน
ไม่รู้ว่าไปกกตต้องแต่งตัวแบบไหนนะผมถ้าจะต้องใส่สูทเดี๋ยวผมจะแท็กซิโดไปเลยนะครับผมมีแท็
ซีโดอยู่นะครับ คือไม่ใช่ไม่มี แต่ว่าไม่ได้กำหนด dress code มาเขาก็เลยใส่ชุดนี้มา เออมี ก็นี่แหละสุดท้ายทั้งนายสมบัติแล้วก็ทีมงานก็ต้องปฏิบัติตามคือ

แต่ก่อนจะเป็นคุณลิน่าจังกับคุณชูวิทย

ตอนนี้กลายเป็นคุณสมบัติไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ล่าสุดที่ประชุมกรกตเองก็เห็นชอบให้
นายทะเบียนพักการเมืองรับรองการขอจัดตั้งพักอนาคตใหม่ครับ
ที่มีนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก
แล้วก็พักประชาชนปฏิรูป
ที่มีนายภัยบูลนิติตะวันเป็นหัวหน้าพัก

อันนี้ก็ถือว่าเป็นพักที่ก็เริ่มมาแรงมาแรง